คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

คือตอนนี้มีคนลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านคน
แต่ผ่านการประเมินสิบสี่ล้านกว่าคน
ทีนี้มันก็มีเรื่องราวของตัวเลขค่ะ
ใช้เงินงบประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาท
หรือว่าตัวเลขอะไรต่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
บอกอะไรได้บ้างฟังการวิเคราะห์หน่อยดีไหมคะ
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณดอนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับวันที่วันนี้หนึ่งมีนาครับ
เป็นวันที่กระทรวงการคลัง
เขาจะประกาศรายชื่อประชาชนที่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติ
เป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะรับบัตรคนจน
จำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนคน
ผู้ลงทะเบียนเนี่ยยี่สิบสองล้านคน
ได้สิทธิ์สิบสี่ล้านห้าแสนคน
แล้วเขาก็ประกาศว่าผู้ที่ได้สิทธิ์ สิบสี่ล้านห้าแสนคนนี้
ต้องไปยืนยันตัวตนภายในสามสิบวัน
ไปยืนยันที่ไหนครับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคารธกส.
ส่วนที่ไม่ผ่านการคัดกรองอีกแปดล้านคนเนี่ย

ท่านยังสามารถอุทธรณ์ได้ ภายในหกสิบวัน

กระทรวงการคลังกับกระทรวงมหาดไทยใช้เวลา สี่เดือน
เดือนในการตรวจผู้ลงทะเบียนยี่สิบสองล้านคน
ให้เหลือเฉพาะคนที่เข้าเกณฑ์
คือมีฐานะยากจนจริงเนี่ย
โอ้ยคัดกันสองรอบสามรอบ
สุดท้ายก็มาจบลงตัวเลข สิบสี่ล้านห้าแสนคนอย่างที่ว่า
เพื่อจะได้รับการอัดฉีดเงินเดือนละห้าร้อยบาท

ทีนี้ถ้าดูตัวเลขตัวเลขสิบสี่ล้านห้าแสนคน
ที่ตัวเลขเพิ่มขึ้นมาจากตัวเลขเก่า
เพราะตัวเลขเก่าเนี่ย สิบสามล้านห้าแสนนี่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งล้าน
จาก สิบสามล้านห้าแสนเป็น สิบสี่
แล้วเขาก็คาดการณ์ว่า
คนที่ไม่ผ่านเนี่ยที่จะอุทธรณ์เนี่ย
อาจจะได้รับ อุทธรณ์เข้ามาอีกประมาณหนึ่งล้านคน
รวมกันเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัวเลขกลมๆสิบห้าล้านห้าแสนคน
ถามว่าตัวเลขนี้ มันบ่งบอกอะไร
ผมอ่านคอลัมป์แม่ลูกจันทร์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขามาขยายความอย่างนี้
ถ้าย้อนไปตั้งแต่เริ่มเปิดโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ตอนแรกเนี่ยมีผู้ลงทะเบียนรับบัตรคนจนเจ็ดล้านคนเท่านั้นนะครับ
ผ่านไปไม่ถึงแปดปี
ประชาชนยากจนเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเป็นสิบห้าล้านคน
นี่มันบ่งบอกอะไร
แล้วถ้านายกลุงตู่ ได้อยู่ต่ออีกสองปี

ทะลุเป้าสิบหกล้านคนอย่างแน่นอน
แปลว่ายิ่งอยู่นานคนยิ่งจน

เอาโครงการบัตรคนจนไปตีปี๊บหาเสียงกัน
ลุงป้อมประกาศจะเพิ่มอัดฉีด
ใส่บัตรคนจนเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน นี่ลุงป้อมลุงตู่
ลุงตู่เกทับเลยครับ จะเพิ่มเงินใส่บัตรคนจน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
แล้วลองดูตัวเลขสิ ผู้ถือบัตรคนจนสิบหกล้านใบ
ล้านใบต้องใช้งบแจกฟรีอันนี้ตัวเลขกลมนะ
ล้านใบนะ เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน ปีหนึ่งเท่าไหร่ปีหนึ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นล้าน
จะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย จะเอาเงินมาจากไหนเนี่ย
แต่ว่าเอาเถอะ เรื่องนี้เนี่ย
กว่าไม่ได้ แต่การเอาตัวเลขมาเกทับกันคนนั้นให้เท่านั้นคนนี้ให้เท่านี้
ถามว่ามันควรไม่ควรล่ะ เพราะถ้าเพิ่มจริง อย่างที่ของลุงป้อมเจ็ดร้อยเนี่ย
หรือของลุงตู่หนึ่งพันเนี่ย มันต้องใช้เงินเพิ่มอีกมหาศาล
แล้วพอถึงเวลาเป็นรัฐบาล ถ้าเพิ่มไม่ได้ตามที่หาเสียง
ถูกด่ายับเยินแน่นอน แล้วถ้าเพิ่มได้แน่นอนก็ต้องกู้กู้เงินมาอีกมหาศาล
อันนี้แหละ เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง
ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีคลังหน่อยคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์
ท่านรัฐมนตรีอาคมเนี่ย เขาอธิบายว่า รอบของการใช้สิทธิ์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้
การใช้สิทธิ์จะแบ่งเป็นห้ารอบ รอบที่หนึ่งยืนยันตัวตนระหว่างวันที่หนึ่งมีนาถึงยี่สิบหกมีนา
นี่ท่านผู้ฟัง รายการเนี้ย จดไว้นะ รอบที่หนึ่ง หนึ่งมีนาถึงยี่สิบหกมีนา
รอบนี้จะได้เริ่มใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งเมษายนนี่รอบที่หนึ่ง รอบที่สอง ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาถึงยี่สิบหกเมษา
เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่หนึ่งพฤษภา รอบที่สามยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภา
เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่หนึ่งมิถุนา รอบที่สี่ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึงยี่สิบหกมิถุนา
เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่หนึ่งกรกฎาคมและรอบที่ห้า รอบสุดท้าย ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่หนึ่ง
กันหน่อย ประชาสัมพันธ์ทีที ประชาสัมพันธ์หลายช่องทาง
คนจะได้เข้าใจ คนจะได้เข้าใจ โดยเฉพาะ คนที่เขาจะใช้สิทธิ์อุทธรณ์เนี่ย
เขาจะได้เข้าไปถูกว่าจะไปกรอกตรงไหนยังไงกรอกผิดกรอกถูกก็ไม่ได้นะ
คนอายุมากเนี่ย ไม่ชำนาญเรื่องการใช้เทคโนโลยี
ใครมีลูกมีหลานทำให้ก็ดีไปใครไม่มีลูกไม่มีหลานทำให้ไม่รู้จะทำยังไง
ถ้าเขาเดินถือโทรศัพท์ไปที่ธนาคาร กรุณาช่วยสั่งเจ้าหน้าที่ธนาคารด้วย
ว่าช่วยทำให้เขาหน่อย เพราะเขาทำไม่เป็น
ทีนี้ที่มีข่าวมาเมื่อวานว่า จะมีวงเงินที่จะช็อปธงฟ้าสามร้อยบาทเนี่ย

วงเงินสิทธิบัตรคนจนรอบใหม่ คุณอาคมบอกว่า
จะมีค่าใช้จ่ายการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จากร้านธงฟ้าทุกคน
คนละสามร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ซึ่งจากเดิมแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ
กลุ่มรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีนะครับ
จะได้รับสองร้อย ต่อคนต่อเดือน
กลุ่มรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทจะได้รับคนละ สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
นี่ที่จะเอาไปช็อป ร้านธงฟ้า
เอาทีนี้เรื่องแก๊สหุงต้ม
สำหรับการลดค่าก๊าซหุงต้ม
ปรับเป็นแปดสิบจากเป็นแปดสิบบาท ต่อคน สามเดือน
เดิมเนี่ยให้สี่สิบห้าบาทต่อคนสามเดือนปรับเป็นแปดสิบบาท
ส่วนลดค่าใช้จ่ายการเดินทางกำหนดให้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน
สามารถใช้ได้กับรถโดยสารสาธารณะอาทิรถโดยสาร
นี่ เรื่องของการสนับสนุนการเดินทาง
แล้วยังมีการช่วยเหลือ
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟ โอ้อีกจิปาถะ
ทั้งหมดเนี่ย จึงเป็นข่าวพาดหัวที่สื่อเขาใช้คำว่าเทกระจาด เทกระจาด
เขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้ ทำไมเทกระจาดมากอย่างนี้
หรือว่าเมื่อวานนี้จะเป็นการประชุมคอรมอครั้งสุดท้ายแล้ว
แล้วจะยุบสภา แล้วพอยุบสภาแล้วเนี่ย
การใช้เงินของรัฐบาล สั่งจ่ายสั่งใช้แบบนี้ไม่ได้
ต้องไปขออนุญาตบางเรื่องต้องขออนุญาตกรกต.
ฉะนั้น แจกแจกเสียตอน เทกระจาดเสียก่อน
ก่อนจะยุบสภา ใช่หรือไม่
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นวงเงินเยอะมาก

ยังมีหลายโครงการยังมีเรื่องของชุมชนหมู่บ้านชุมชนเมือง
ที่อัดฉีดเงินเข้าไปเท่านั้นเท่านี้เยอะแยะไปหมด
เอาละ ไม่ว่ากัน
โครงการที่ออกมาช่วยประชาชน
แต่ว่าที่เอาไปเกทับกันหาเสียงเนี่ย

โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตร
ท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่บริหารประเทศมาตั้ง เจ็ดแปด ปี
การเอาตัวเลขแจกบัตรสวัสดิการคนจน
มาเกทับกันมาบราฟกัน
ผมคิดว่าดูเท่าไหร่มันก็ไม่เหมาะ
ปล่อยให้พักอื่นเขาว่ากันไปเถอะครับ
พักที่เป็นรัฐบาลอยู่แล้วเนี่ย

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณดอมครับคุณน้ำแข็งครับ